แต่ว่าจะพาไปแถวสายใหม่คุณผู้ชม
เขาไปจับผู้ชายคนหนึ่ง

เอ้า

เคยเห็นแต่ในสารคดีมันน่ากลัวกว่านี้นะ

ถึงบอกว่าได้รับการขนานนามว่าเป็นเพชฌฆาตแห่งลุ่มน้ำจืด
เอาจริงถ้าสมมุติเกิดว่ามันเผลอหลุดลงไปแหล่งน้ำนะ
ยิ่งร้อนชื้นแบบบ้านเรานี่คือขยายพันธุ์ได้ง่ายเลยไม่ใช่เหรอ?
พวกปลาที่อยู่พื้นถิ่นโอ้โหเรียบร้อยเลยคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละฮะหนุ่มคนที่เป็นพ่อค้าเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดปีเองนะชื่อนายอภิษฎครับ
ของกลางที่ตำรวจเข้าไปจับมาได้ก็คือปลาปริญญาขนาด หกถึงเจ็ด เซนติเมตร หก ตัวด้วยกัน
เป็นตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะ
บ้านของนายอภิษฎเนี่ยอยู่แถวสายไหมในกรุงเทพนี่แหละ
ตำรวจไปสืบทราบมาว่าอภิษฎลักลอบเลี้ยงปลาปิรัญญา
เพื่อการค้าผ่านออนไลน์ครับ แล้วก็ใช้บ้านพักตัวเองนี่แหละเป็นจุดส่งมอบ ค่ะ
ซึ่งการเลี้ยงปลาปิรัญญามันส่งผลกระทบระบบนิเวศทางน้ำแบบที่พี่น้ำแข็งบอกเลยนะ
เป็นอันตรายต่อมนุษย์ได้หากปลาปิรัญญามันเล็ดรอดออกไปในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ย
ซึ่งการครอบครองปลาเป็นรัญญาคุณผู้ชมผิดกฎหมายครับ
ตำรวจก็เลยขออนุมัติหมายสารเนี่ยมาขอออกหมายจับครับ
แล้วก็ขายต่อให้กับคนที่สนใจอีกทอดหนึ่งผ่านทางออนไลน์
ขายมาเป็นปีแล้วนะ เป็นปีแล้วขายเป็นร้อยตัว โอ้ คือ
คนที่นิยมเลี้ยงสัตว์แปลกหรือสัตว์ที่มาจากต่างประเทศ นะครับ ครับ
ถึงเวลาหมดโปรโมชั่นปั๊บไม่รู้จะเอาไปไว้ไหน
เอาไปปล่อยหรือบางทีเลี้ยงแล้วไม่ดูแลดีหลุดไปบ้าง
มันคืออะไรมันคือ
คือตัวที่มันไม่อยู่ในธรรมชาติของประเทศไทย
แล้วคราวนี้มันจะไปทำลายระบบนิเวศเละเทะหมดเลย
ครับ นะฮะนี่แหละครับต้องระมัดระวังนะ คือดูข้อกฎหมายหน่อย
เพราะว่าการมีครอบครองไว้ซึ่งปลาปิลัญญาแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นไข่
หรือน้ำเชื้อเนี่ย ผิดกฎหมายนะคุณผู้ชมผิดพรบประมงมาตรา ห้าสิบสาม ครับ ตั้งแต่ไข่เลยนะ
ต้องระวังโทษปรับไม่เกินแสนสองอะจำคุกไม่เกินหกปีหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ